อีกหนึ่งเรื่องพาไปดูเหตุการณ์ที่หลายคนสะเทือนใจคนรักสัตว์เหมือนกันนะคะ
หนุ่มคนนึงเขาออกมาโพสต์ร้องเรียนโวยวายบนโลกโซเชียลค่ะหลังจากที่ใช้
สายการบินนกแอร์ในการขนส่งสุนัขไซบีเรียนของตัวเองเนี่ยไปแล้วก็
สุนัขตายนะคะ เรื่องนี้มีความคืบหน้ามาฝากด้วยค่ะ
เป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนะคะ เขาก็ออกมาโพสต์ร้องเรียนผู้ใช้ Facebook รายนี้ล่ะค่ะ
อ้างว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมได้ใช้บริการคาโก้สายการบินนกแอร์
ขนส่งสุนัขไซบีเรียนจากสนามบินดอนเมืองไปยังจังหวัดตรัง
แต่เวลาต่อมาสุนัขตัวนี้ก็ตายนะคะ
ตัวแข็งเกร็งตาไม่หลับเหงือกซีดอุจจาระเรียราดค่ะ
เรื่องนี้ทางสายการบินก็ได้แจ้งไปยังเจ้าของสุนัขว่า
จะไม่ชดใช้แล้วก็รับผิดชอบใดทั้งสิ้นนะคะ
ก่อนที่เวลาต่อมาเนี่ยเจ้าตัวจะลบออกไปนะคะ
หลังมีผู้ทักทวงว่าก่อนใช้บริการขนส่งสัตว์เลี้ยง
ทางสายการบินก็มีเอกสารให้เซ็นยอมรับเงื่อนไข
ที่จะไม่รับผิดชอบถ้าสัตว์เลี้ยงเกิดตายนะคะ
แต่ก่อนที่เจ้าตัวจะลบโพสต์ออกไปเนี่ยแน่นอน

แชร์ กันต่อ แคปเยอะเรื่องราวลบไปยังไงก็ลบไม่หมดหรอกค่ะ บนโลกออนไลน์ นักแคปใช่ไหม
ก็ยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะคะสำหรับกรณีนี้
จนที่สุดแล้วเนี่ยนายพาธีสารสินผู้บริหารสายการบินนกแอร์นะคะ
ต้องออกมาโพสต์ขออภัยแล้วก็เสียใจในการสูญเสียสุนัข
แล้วก็จะชดใช้ให้ตามความเหมาะสม
ปิดท้ายด้วยบอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
เราประกาศเลยว่าสายการบินนกแอร์จะไม่รับขนส่งสัตว์เลี้ยงอีกต่อไปนะคะ
ออกแถลงการยืนยันอีกครั้งหนึ่งด้วยอย่างเป็นทางการสำหรับสายการบินนกแอร์
บอกว่าได้ยกเลิกบริการขนส่งสัตว์เลี้ยงแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป

เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาในการขนส่งสัตว์เลี้ยงมาโดยตลอด
แม้ว่าจะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตาม

ยังสามารถที่จะเดินทางได้ตามปกติ

ก่อนหน้านี้ก่อนวันที่จะประกาศออกมา สอง สิงหาคมเนี่ยนะคะ

โทรไปสอบถามได้เลย เอ๊ะ ยังไงต่อไปนะคะ

สำหรับใครที่อยากจะขนส่งสัตว์เลี้ยงนะคะให้เป็นข้อมูลไว้

ที่ยังให้บริการขนส่งสัตว์เลี้ยงทางเครื่องบิน

ต้องไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะ

ไม่มีนโยบายรับสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มดำเนินกิจการแล้ว
นี่แหละค่ะ ตัดปัญหาไปสำหรับนกแอร์นะคะ

แต่เจ้าของสุนัขก็บอกโอ้โหเสียใจอะ
ช็อกแหละ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นคนทำให้สุนัขต้องตายอะ
เพราะว่าส่งไปแล้วก็อ้าวตายแบบนี้

เสียใจด้วย นะคะกับเจ้าของ ค่ะ